คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องทุกข์ใจของคนดังในวงการบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหมอกฤษคอนเฟิร์มมีเรื่องต้องทุกอกทุกใจอีกแล้ว

คือเขาเสียเงินตั้งมากตั้งมายแถมต้องมานั่งทุกข์ใจเพราะปัญหารถหรูค่ะ
สำหรับหมอดูชื่อดังหมอกริจคอนเฟิร์ม
หมอกฤษเนี่ยเล่าว่าซื้อรถซุปเปอร์คาร์ราคาเกือบ สามสิบ ล้านคันนี้มาตั้งแต่ปี สองพัน
โชว์รูมแห่งหนึ่งที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย
ซึ่งเป็นรถมือสามนะคะแล้วก็มีเอกสารครบคันเลย
ผ่านการจดทะเบียนจากกรมการขนส่งทางบกเรียกว่าทำถูกกฎหมายทุกอย่างคุณ
โดยอ้างว่ารถคันนี้เสียภาษีนำเข้าไม่ถูกต้องและอาจมีการทุจริตภายในองค์กรของรัฐ
เมื่อติดต่อไปยังโชว์รูมที่จำหน่ายรถก็ไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆเลย
แถมผู้เสียหายในลักษณะเดียวกันนี้ก็มีอีกหลายสิบคัน
รวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านบาทนะคะ

ใช่ก็ติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้ทำยังไงเงินไม่
ใช่น้อยนะคุณ๒๗ล้านกับรถคันนึง
ใช่แล้วค่ะอีกหนึ่งหนุ่มค่ะเรื่องรถยนต์ทำพิษเหมือนกันเลยคุณ
เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะปรากฏว่าขับได้เก้าวัน

พบว่ารถมีปัญหาไม่สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้

จึงได้นำเข้าศูนย์แต่ศูนย์กลับไม่แจ้งสาเหตุนะคะ
เมื่อจะขอเปลี่ยนรถและยกเลิกสัญญาทางศูนย์ก็ไม่มีการตอบรับ
ดำเนินการเรื่องดังกล่าวมากว่า แปดถึงเก้า เดือนแล้วแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย สายวันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมา
ร้อมกับ ทนายความเพื่อ ยื่นฟ้อง นะคะ แต่ หลัง จาก ที่หมาย ข่าวออก ไปเมื่อเช้าที่ผ่านมา ทางทีมผู้บริหารของบริษัท ได้ติดต่อมา ถอยหลังแล้วแล้วแล้วมัน เหยียบแล้วมันมันหนีไปครับ แล้ว เขา ก็ เห็นพอ แจ้งไปแล้ว ก็ เราก็เลย
เพื่อขอเจรจาในเบื้องต้นนะคะ
ซึ่งก็จะมีการชะลอการยื่นฟ้องออกไปก่อน
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ปัญหามันจบ
เพราะว่าตัวเองก็ไม่อยากจะมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ

แต่เจอปัญหาที่คล้ายกันในลักษณะเดียวกัน
คือเป็นความทุกข์ใจที่มีมานานแล้ว
ถูกต้องเพราะว่าเวลาจะซื้อรถแต่ละทีเงินไม่น้อยนะ
เห็นใจนะใจเขาใจเรานะคะ
เดี๋ยวติดตามกันต่อสำหรับคดีสองคดีนี้นะคะ